กันที่สนามกลางบางเกาะอารีนาเป็นเกมดาร์บี้แมชของสมุทรสาครครับ
สิงห์สมุทรสาครที่มีสี่แต้มนะครับชุดสีเหลืองจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่ง
พบกับห้องเย็นท่าข้ามที่ชนะมาสองเกมติด
เกมการแข่งขันเนี่ยก็ เข้มข้นนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับ
นาทีที่หก นพรุษเชื้อหมอดูครับยิงเน้น
ให้กับห้องเย็นท่าข้ามนำหนึ่งศูนย์
จากนั้นนะครับมีจังหวะปัญหาเกิดขึ้นครับ
ต้องดูภาพช้านะครับกล้องหลักเนี่ยเกมมันผ่านไปเร็วมาก
แต่ว่ามีการเอาคืนนะครับกระทบกระทั่งกัน
สิทธิชัยประสงค์สินครับกับทางเวนเดล
ผู้สินเนี่ยก็แจกให้กับศรีชัยก่อนนะครับ สุดท้ายเนี่ยเดินมาให้เวนเดลด้วย
ก็กลายว่าต้องเล่นฝั่งละสี่คนจากจังหวะดังกล่าว แล้วฟรีคิกครับ
ต่อเนื่องมาเลยกลายเป็นทางปัญญาอารันภูวนาครับ
ยิงตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับ แล้วก็จบพีเรียดแรกด้วย
สกอร์นี้กลับมาในช่วงครึ่งหลังครับไม่ถึงนาทีห้องเย็นนำสองหนึ่ง
วีรพงษ์ชัยวงศ์เปิดเตะมุมให้กับแสนชัยเชื้ออำไพโรจน์ยิงเต็มเท้าเลยครับ
จากนั้นสมุทรสาคร ตามตีเสมออีกครั้งครับจากอรรถพลเผือกลาดพร้าว
สกัดเข้าประตูตัวเองไปครับ สองสอง คู่นี้แบ่งแต้มครับ